โอ้โหเรื่องของไม่จ่ายหนี้กรยศนะได้ยินมานานเป็นสิบปีจริง
คือโครงการเนี่ยเขาเริ่มมาหลายปีแล้วนะครับ
ปัญหาล่าสุดเนี่ยมันเกิดกับคุณครูท่านหนึ่งอยู่ที่กำแพงเพชร

ไปเมื่อยี่สิบปีที่แล้วค้ำประกันให้กับเด็ก
มห้ามหกมสี่อะไรพวกนี้นะฮะเด็กมัธยมหกสิบคน
ก็ด้วยความหวังดีค่ะเพราะว่าเด็กบางคนก็พ่อแม่ไม่ได้เซ็นมาให้
พ่อแม่อยู่ไกลกลัวว่าเดี๋ยวจะไม่ทันที่สถานศึกษาที่กรยศ.
เขาจะอนุมัติเงินค่าเล่าเรียนอะไรให้ก็เลยเซ็นไปให้
มายี่สิบปีลูกศิษย์ไปทำงานทำการไม่ใช้หนี้
ตัวเองเนี่ยถูกยึดบ้านยึดที่ดินนะ ค่ะครูก็บอกว่าไม่ได้โกรธลูกศิษย์นะ ครับ
แต่น้อยใจแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีเพจดังเขาก็เปิดเผยรายชื่อลูกศิษย
ครูวิพาเซ็นค้ำประกันให้แล้วก็ไม่ยอมจ่ายหนี้
บอกว่าชีวิตความเป็นอยู่ก็ดีอะก็เรียนจบมีงานทำมีรถใช้
ใช่บางคนพอถูกเปิดเผยชื่อเข้ามานี่รีบไปใช้แล้ว
คือเงินก็ไม่ได้เยอะแยะหรอกครับโดยหลักการของกรยศแล้วเนี่ย
เขาก็ไม่ได้เก็บดอกเบี้ยอะไรแพง
เงินกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา
เป็นกองทุนที่อยู่ในการดูแลโดยกระทรวงการคลัง
รัฐบาลก็จัดตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี สองห้า
เขามีกฎหมายของเขาอยู่นะครับวัตถุประสงค์ก็คือต้องการให้เด็กนักเรียน
ยากจนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์มากู้ยืมเงินจากกรยศเนี่ย
เล่าเรียนค่าเทอมก็ได้ค่าใช้จ่ายระหว่างการศึกษาก็ได้
โดยให้คณะกรรมการของกรยศตามสถานศึกษาต่าง
เป็นผู้พิจารณาอนุมัติ ค่ะแล้วก็แต่ก่อนเนี่ยส่วนใหญ่ใครขอไป
ส่วนใหญ่จะได้ซะทั้งหมดนะคะในอดีตนะคะแล้วก็คนเซ็นค้ำประกันเนี่ย
ส่วนใหญ่ในสมัยก่อนก็อยากจะให้ข้าราชการเซ็นค้ำ ข้าราชการก็จะใครที่ไหน
ก็ครูไงคุณครูเป็นข้าราชการส่วนใหญ่คุณครูก็เลยช่วยเซ็นค้ำประกันให้
แล้วกรณีของคุณครูวิพาเนี่ยก็เกิดคำถามว่าทำไมคุณครูคนเดียว
ค้ำประกันให้นักเรียนได้ถึงหกสิบคนกยศก็บอกว่ามันไม่ได้มีข้อกำหนดข้อบังคับอะไร
คือเซ็นกี่คนก็ได้ ใช่นะฮะ การใช้หนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อจบการศึกษาแล้วสองปี ใช่
คิดดอกเบี้ยอัตราร้อยละหนึ่งต่อปีของยอดเงินต้นที่เหลืออยู่
ก็เลยเกิดคำถามว่าเรียนจบไปแล้วสองปีในช่วงระยะเวลาสองปีนั้นน่ะไม่ทำงานเหรอ
แล้วสองปีที่เขาให้ใช้หนี้เนี่ยคุณเขียนมาสอนเขากำหนดเป็นตารางเอาไว้ว่าให้ใช้ให้หมดภายในระยะเวลาสิบห้าปี
คำนวณมาเลยว่าปีแรกคุณเท่าไหร่ปีที่สองเท่าไหร่จนถึงปีที่สิบห้าเท่าไหร่
ถ้าคุณเขมสอนกู้ยืมไว้สมมุตินะแสนห้าสิบห้าปีเท่ากับว่าใช้แค่ปีละหมื่น
ใช่ค่ะแล้ว เขาเก็บเป็นรายปีแล้วเก็บเป็นรายปีด้วยนะ
รายเดือนเราค่อยเก็บเงินอย่างนี้มันได้อยู่แล้วไง
ปีนึงเขาเก็บครั้งเดียวคือวันที่ห้าทุกวันที่ห้ากรกฎาคม

เขาว่ากันว่านะในอดีตเวลากู้ยืมเงินจากกรยศมาเนี่ย
เขาก็บอกต่อกันว่าโอ๊ยไม่เข้มงวดอะไรกู้มาไม่ต้องไปคืนหรอก

ก็เลยเชื่อว่าไม่คืนดีกว่าไม่คืนดีกว่า

ผิดนัดชำระหนี้กว่า สอง ล้านคน
คิดเป็นมูลค่า หกหมื่นแปดพัน ล้านบาท
ที่ไม่ยอมชำระหนี้ให้กองทุนกรยศเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวท่านอาจจะเอ๊ะทำไมมันยอดมันเยอะอะไรขนาดนี้
เยอะจริงนะแล้วไม่ใช่แค่ค่าเทอมไง
คืออย่างถ้าค่าเทอมเนี่ยสถานศึกษาเขาก็ได้ตรงจากกรยศ
แต่มันมีค่าใช้จ่ายเป็นรายเดือน

เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายระหว่างเล่าเรียน

มันถึงเป็นคำถามที่เกิดขึ้นณปัจจุบัน

ทำไมไม่จ่ายหนี้กยศค่ะอ้าว
ท่านที่คิดเห็นอย่างไรส่งข้อความมาไว้หน่อย
หรือว่าท่านที่เคยกู้กรยาศรแล้วชำระแล้วก็บอกเราหน่อย
ท่านที่ยังไม่ได้ชำระบอกเราก็ได้นะฮะ

ดูเรื่องของครูวิพาครับที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้
ก็คือครูวิพาบานเย็นหรือว่านางสาววิพานะครับ
ปัจจุบันครูวิพาอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยน้อย
ตำบลห้วยลาดอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
ครูวิพาถูกกรมบังคับคดียึดบ้านและที่ดิน
แล้วมีนักเรียนที่ไม่ยอมชำระหนี้ตามกำหนด
มูลค่าหนี้เนี่ยเป็นล้าน เป็นล้านนะครับ
ครูวิพาก็เลยบอกไม่ไหวต้องออกมาเปิดเผยข้อมูล
เพื่อเรียกร้องขอความช่วยเหลือและความเป็นธรรม
และเรียกร้องให้เด็กลูกศิษย์ทั้งหลายมาใช้หนี้เถอะ
เรื่องราวเกิดขึ้นแบบนี้ครับครูวิพาบอกว่า
เซ็นสัญญาค้ำประกันเงินกู้กยศให้กับนักเรียนชั้นมสี่กับม๕
เมื่อปีสองห้าสี่หนึ่งและสองห้าสี่สอง ยี่สิบปีที่แล้ว
ตอนนั้นครูวิพาเป็นครูแนะแนวอยู่ที่โรงเรียนศักดิ์งามวิทยา
ที่อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร
แต่ตอนนี้มาเป็นผออยู่ที่โรงเรียนบ้านห้วยน้อย
ตำบลห้วยลาดอำเภอคลองขลุงแล้วนะครับ
ไปหกสิบคนมีเด็กยี่สิบกว่าคนใช้หนี้ครบแล้ว
ที่เหลืออีกเกือบสี่สิบคนไม่ใช้หนี้
แต่ตอนนี้มีหกคนกำลังทยอยใช้หนี้อยู่
ก็เวลาก็ผ่านมานะคุณเขียนมาสอน
จนปี สองห้าห้าหนึ่ง ครูวิพาบอกว่ามีหนังสือจากศาลให้ไปไกล่เกลี่ยชำระหนี้
ครูวิพาก็ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเซ็นไปให้เด็กกี่คนอะไรยังไงกันแน่นะครับ
แต่เอาเป็นว่าหลังจากมีหนังสือไกล่เกลี่ยมาแล้ว
ณขณะนี้สารมีคำสั่งยึดทรัพย์ที่ดินสองแปลง
มูลค่ารวมแล้วประมาณหนึ่งล้านเก้าแสนบาทของครูวิพาไปแล้ว
โดยกรมบังคับคดีนำคำสั่งสารที่ตัดสินคดียึดทรัพย์ผู้ค้ำประกันสองคดี

คดีที่สองสั่งยึดที่ดิน
และคดีที่สามสารกำลังจะตัดสินเร็วนี้
และยังมีคดีที่สี่ที่ห้าที่หกและคดีอื่นที่เหลืออีก

คนไหนไม่ชำระเขาก็ไปเก็บจากผู้ค้ำไปไล่จากผู้ค้ำไง
ครูวิพาบอกว่าหากไม่มีทรัพย์ให้ยึดแล้วนะที่สุดแล้ว
ตนเองก็ต้องถูกฟ้องเป็นคนล้มละลาย
พอถูกฟ้องล้มละลายก็เท่ากับว่า
ขาดคุณสมบัติในการเป็นข้าราชการ
ผลก็คือต้องถูกออกจากราชการ

ครูหมดหมดทุกอย่าง
บ้านที่ดินหน้าที่การงานราชการ

เราได้หมายสารคือได้หมายสารทุกครั้ง
ถ้าพี่ไม่ติดอะไรพี่ก็จะไปเอง
แต่ถ้าติดก็คือเด็กเขาจะมาขอลายเซ็นอะไรอย่างนี้เนอะ
พี่ไปทุกครั้งบางบางลาย
เขาติดเด็กเนี่ยไม่ได้ไปสารเลย
พี่ไปเป็นคนกู้ไปถึงปุ๊บ

เพราะว่าไม่ใช่คนค้ำไปก็ไม่มีประโยชน์
ต้องเป็นคนกู้เท่านั้นที่มา
บางทีพี่ไปสารฟรีก็มี

พี่ไปเป็นผู้บริหารอยู่บนดอยแม่ละมาดเนาะ
หมายสารไปถึงไปถึงอำเภอแม่ระมาด
พี่ต้องลง ขี่รถมอเตอร์ไซค์จากดอยลงมาเนี่ย
เพื่อที่จะมาขึ้นศาลที่กำแพงเพชร

คือรู้ปุ๊บตั้งแต่ปีห้าหนึ่งก็คือหมายสารไปไปหาบ้านเราละ

ใช่ตั้งแต่ปีห้าหนึ่งที่ได้รับหมายสาร
คือโดยหลักการที่ครูวิพากำลังถูก
มันก็หลักการเดียวกับคดีที่ผู้ค้ำประกัน
ที่คนที่ไปค้ำให้แล้วเขาหนีหนี้
เขาไม่ไปไล่เก็บจากคนที่เป็นลูกหนี้

วันนี้ครูวิพาก็เลยไปพบกับอธิบดีกรมบังคับคดีนะครับ
แล้วก็ผู้แทนของกรยศด้วยนะฮะ
เพื่อหาทางออกถึงปัญหาที่เกิดขึ้น
ก็ไปที่กรมบังคับคดีย่านจรรย์สนิทวงศ์นะครับ
ครูวิพาบอกว่าหลังจากได้พูดคุยแล้วก็รู้สึกพอใจระดับหนึ่ง
แต่ก็ยังกังวลอยู่ว่าหลังจากนี้กรยศจะสามารถติดตามตัวลูกศิษย์
ที่เป็นลูกหนี้ให้มาชำระหนี้ได้ครบทุกคนหรือไม่
เพราะหากเป็นเช่นนั้นตัวเองก็ต้องมาใช้หนี้เอง
เหมือนกับกรณีคนก่อนที่เกิดขึ้น
แล้วหลังจากนี้ก็จะมีหมายสารมาถึงตัวเองอีกหลายฉบับ
เพราะว่าเป็นการยื่นฟ้องตามปีการศึกษาที่เซ็นค้ำให้กับเด็กเอาไว้
เพราะว่าเซ็นค้ำไว้หลายคน
ที่ผ่านมาหลังจากเกิดเรื่องสามารถติดต่อลูกศิษย์ที่ไม่ใช้หนี้กยศได้แค่สิบคนนะฮะ
เมื่อเช้าที่ผ่านมามีลูกศิษย์คนหนึ่งโทรศัพท์มาขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วก็มีลูกศิษย์ที่ไปปิดบัญชีหนี้กรยาศรให้เพิ่มอีกหนึ่งคน
รวมแล้วตอนนี้มีลูกศิษย์ปิดหนี้กรยาศรให้ห้าคน

แต่ก็น้อยใจว่าที่เซ็นค้ำประกันให้ก็อยากให้ลูกศิษย์มีการศึกษาที่ดี
จะได้มีหน้าที่การงานที่ดีแต่ว่าที่สุดแล้วทำไมลูกศิษย์มาทำแบบนี้
ความกังวลใจความที่เราจะมีในปีต่อไปเนี่ยมันมันก็ยังมีอยู่เพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ได้

มันขึ้นอยู่กับการฟ้องกับที่ว่าทางกรยศเนี่ยที่ที่เราได้ยื่นข้อเสนอไปเนี่ย
ทางกรยศจะดำเนินการให้เราได้ได้มากน้อยขนาดไหน
ครูกังวลใจอะไรคะเล่าให้เราฟังหน่อยค่ะ
กังวลใจว่าเพราะว่าในปีนี้ก็คือ จะฟ้องอีก กี่ราย
แล้วก็ปีต่อไป ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ หกสอง หกสาม หกสี่ เนี่ยจะมีอีกเท่าไหร่คือมันจะมีไปเรื่อยๆค่ะ
ตามตามสำนวนฟ้องของศาลในแต่ละปีที่ที่ฟ้องครั้งแรกของแต่ละคน
เพราะว่าแต่ละคดีเนี่ยฟ้องฟ้องไม่เท่ากัน
เราเราไม่มั่นใจด้วยว่า กระบวนการติดตามที่ที่เราคุยกับกยศไว้เนี่ยว่า
เราจะติดตามได้เด็กที่ยังไม่ได้จ่ายเนี่ยคือได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
แล้วเขาจะมาจ่ายตามตามกำหนดเวลาที่ที่เขาได้ได้สัญญาว่าระบุไว้ไหมเนี่ย
ตรงนี้คือตอนนี้เรายังไม่สามารถบางรายก็เรายังไม่สามารถติดต่อได้
จากเดิม

ค่ะ ตอนนี้ก็ตอนนี้นะคะหลังหลังจากที่ที่มีข่าวออกไปแล้วเนี่ยก็มีเอ่อ
ก็มีคนที่เขามีปัญหานะคะก็คือวันนี้เขาปิดบัญชีไปแล้วอีกหนึ่งคน
ก็คือเขาเขาทำเรื่องปิดบัญชีไปแล้วอีกหนึ่งคนแล้วก็กำลังจะปิดบัญชีอีก
อีกในในสิ้นเดือนนี้ ค่ะก็ประมาณคนสองคนสามคนค่ะ
เขาก็มีงานทำเขาก็มีเงินเดือนนะคะเพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาทำงานตรงไหน ตรงไหนที่ไหน
แต่แต่เขาน่าจะอยู่แถวในกรุงเทพนี่แหละค่ะเพราะว่าก็ติดต่อเขาได้ประมาณนั้นก่อนหน้านี้
ก่อนที่จะมีจะมีตรงนี้นะคะก็คือไปตามเขาแล้วเขาก็จะบอกว่า
คือเขายังไม่มีเงินไม่มีเงินไม่มีอะไรอย่างนี้เขาก็มีภาระต้องรับผิดชอบ
มีคำพูดที่ทำให้เราสะเทือนใจไหม
มันก็มีแต่แต่อันนี้อันนี้ในในในในหนังสือเนาะที่ที่พี่ศึกษานิเทศเขาเขาเขียนไว้อะก็ก็เอาตรงนั้นดีกว่าเนาะ
มันก็มีบ้างนะคะก็คือความความเป็นครูลูกศิษย์พูดแบบนี้เราก็มีเสียใจบ้างนั่นแหละ
ขอฝาก ลูกศิษย์นะคะไม่ว่าคนที่ปิดบัญชีไปแล้ว คือหรือว่าคนที่กำลังจะปิด
อาจจะไม่รู้หรือว่าอาจจะยังไงเนี่ยครูก็ขอฝากเนอะ
เรื่องตรงเนี้ยมันไม่ได้เดือดร้อนเฉพาะครูเพราะฉะนั้นต่อไปในอนาคตอะ
ต่อไปก็จะเกี่ยวกับหน้าที่การงานของของเขาด้วยไม่ว่าคุณไม่ไม่ได้หมายความว่า
คุณต้องทำงานราชการเท่านั้นคุณจะมีเรื่องกระทบเรื่องนี้
ไม่ใช่ไม่ว่าคุณจะทำงานเอกชนหรือทำงานอะไรก็ตาม

ก็เสียใจที่ว่าที่ว่าจากความหวังดีของเราน่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือก็คือ
ก็คือมาเป็นอย่างนี้คือเราไม่รู้จริงถ้าเรารู้ตั้งแต่แรกเนี่ย
ว่าถ้าเราตรงนั้นเราทำไปแล้วแล้วผลมันจะเกิดอีกสิบปียี่สิบปี
ผลมันจะเกิดนะตรงนี้เราจะไม่ทำตรงนั้น
เพียงแต่ว่าณตรงนั้นเราไม่เคยมองเลยว่าตอนเราเซ็นไปเนี่ย
ไม่เคยมองเลยว่าเฮ้ยแล้วผลที่เกิดมามันจะเกิดยังไง
เรามองเพียงแค่มองว่าเราอยากให้เขาได้เรียนหนังสือแค่นั้นเอง
มีการศึกษาดีแค่นั้นเองจริงไม่ได้มีว่าเฮ้ยเซ็นไปแล้วเขาจะต้องเป็นยังไงอย่างนี้
คือเราไม่ได้คิดณตรงนั้นเลยณวันนั้น
ทีนี้คุณผู้ชมคะทางผู้อำนวยการกองฟื้นฟูกิจการของลูกหนี้กรมบังคับคดีบอกแบบนี้ค่ะว่า
หลังจากนี้เนี่ยนะคะเรื่องทั้งหมดก็จะขึ้นอยู่กับเจ้าหนี้
เจ้าหนี้ก็คือกยศค่ะ ครับ
วันนี้กรมบังคับคดีทำหน้าที่เป็นได้แค่ตัวกลาง
ไกล่เกลี่ยคดีระหว่างครูวิพากับทางกยศเท่านั้นนะคะ
การบังคับคดีเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเลยค่ะ
ว่าเจ้าหนี้เนี่ยประสงค์จะยึดทรัพย์กับใครนะคะสามารถคือกรณีนี้เป็นเรื่องของการที่
รับผิดร่วมกันในจำนวนหนี้ตามที่คำพิพากษากำหนดไว้เพราะฉะนั้นเนี่ย
กยศก็มีสิทธิ์ที่จะสืบทรัพย์ของตัวลูกหนี้ชั้นต้นหรือว่าผู้ค้ำประกัน
ถ้าสืบทรัพย์แล้วก็ได้พบทรัพย์ของใครก็เจ้าหนี้ตามคำสั่ง
ก็สามารถนำนำแถลงต่อเจ้าพนักงานบังคับคดีแล้วก็ขอยึดทรัพย์ของของบุคคลนั้นค่ะ
หลังจากนี้เนี่ยจะต้องมีการสืบทรัพย์ของลูกหนี้ที่ยังไม่มีการชำระหนี้
เพื่อทำการยึดทรัพย์ตามกฎระเบียบของกยศ.
ส่วนครูวิพาก็จะดำเนินการเรื่องถอนการยึดทรัพย์ที่ดำเนินการไปก่อนหน้านี้นะคะ

กยศจะถอนการยึดทรัพย์ให้นะคะ

กรณีที่ครูวิพาอยากให้ทางกยศโอนย้ายชื่อผู้ค้ำประกันที่ตอนนี้เป็นชื่อครูวิพาอยู่

ให้เปลี่ยนไปเป็นชื่อของผู้ปกครองของลูกศิษย์แทน

กรยศบอกว่าคือมันยังไม่เคยมีการดำเนินการในกรณีแบบนี้มาก่อนนะคะ

ตั้งแต่มีการก่อตั้งกรยศมาเนี่ยไม่เคยทำแบบนี้
ทีนี้ก็เลยต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของผู้บริหารที่เดี๋ยวเขาจะมีการประชุมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ

ส่วนที่คนสงสัยว่าทำไมคุณครูคนเดียวเซ็นค้ำนักเรียนได้มากถึงหกสิบคน

ทางนายปรเมฆบอกว่าคือเรื่องนี้ไม่ได้มีข้อห้ามไว้

ว่าหนึ่งคนเซ็นค้ำได้ต่อกี่คนอะไรแบบนี้ค่ะ

ส่วนใหญ่การกู้ยืมเงินกยศเนี่ยคนเซ็นค้ำจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ แต่ในกรณีครูวิภาครูวิภาเห็นว่าเด็กบางคนเนี่ยพ่อแม่อยู่ไกล

ก็เลยอะกลัวลูกศิษย์จะไม่ได้เรียนกลัวลูกศิษย์จะกู้ไม่ได้ก็เซ็นให้ก่อนเนี่ยค่ะ
แล้วก็ จริงๆมันไม่ได้มีข้อห้ามตรงนี้ไว้เพียงแต่ว่ากระบวนการกู้เนี่ยนะฮะ มันดำเนินการโดยสถานศึกษา นะครับ ดำเนินการโดยสถานศึกษาซึ่งตรงเนี้ย การค้ำประกันโดยหลักเนี่ยเราก็จะให้บิดามารดาค้ำนะครับ ซึ่งกรณีของทางอาจารย์เนี่ยเนื่องจากว่าเหมือนกับทางเด็กเนี่ยอยู่ไกลไม่

นี่ก็จะเริ่มที่กรมบัญชีกลางนะครับเดือนกรกฎาคมเนี่ยเริ่มกรมบัญชีกลางนำร่องนะฮะแล้วก็ต่อไปก็กระทรวงการคลังและก็ข้าราชการทั้งหมดตอนนี้กองทุนดำเนินการแล้ว ทีนี้กระบวนการสืบทรัพย์เนี่ยฮะว่าถ้าต่อไปเนี่ยเราได้ข้อมูลทางประกันสังคมมาอีกแหล่งหนึ่ง เราก็จะรู้ว่าผู้กู้เนี่ยทำงานอยู่ที่ไหนเราก็จะไปอายัดเงินเดือนในส่วนที่กฎหมายให้อายัดได้นะครับอันนี้เป็นกระบวนการตามกฎหมายครับที่ดิน
อาจารย์ที่ถูกยึดอะวันนี้ทางท่านอาจารย์ก็ไปชำระหนี้ในส่วนของผู้ค้ำ แล้วนะฮะทีนี้กระบวนการที่ยึดเราก็จะ
ถอน จะไปถอนการยึดนะครับ อันนี้อย่างที่ที่เราบอกไงว่าเราจะไปดำเนินการติดตามทวงถามหนี้โดยใช้หมายเลขโทรศัพท์หรือการส่งสื่อเนี่ยถึงผู้กู้ผู้ค้ำรายอื่นก่อนในเบื้องต้นแล้วให้ผู้กู้มาชำระหนี้ในนามของอาจารย์ เพื่อปลดภาระของอาจารย์เราไปก่อน
เพราะฉะนั้นถ้าฟังจากท่านพอประโมเมฆแล้วเนี่ยท่านก็คลายข้อสงสัยแล้วว่าอ่าทำไมไม่หักบัญชีเงินเดือนเข้าไปล่ะเขาไปทำงานที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยเมื่อก่อนไม่รู้ว่าไปทำงานที่ไหนอะไรยังไงบ้างแล้วก็ยังไม่มีข้อกฎหมายบังคับค่ะว่าให้ไปหักเงินเดือนไม่ว่าคุณจะทำงานครัฐการรั่วเอกชนอะไรก
ส่วนคดีที่รอการบังคับคดีอยู่นั้นกองทุนกยศจะทำการไกล่เกลี่ยก่อนจะมีการยึดทรัพย์ สาเหตุที่ต้องยึดทรัพย์ครูวิภาก็
จากก่อนหน้านี้กรยศไม่สามารถติดต่อผู้กู้ได้เลย
จึงจำเป็นต้องให้ผู้ค้ำประกันเป็นผู้ชดใช้หนี้แทนตามกฎหมาย
ซึ่งเป็นไปตามกฎระเบียบของกรยศ.
แนวทางช่วยเหลือของอาจารย์เนี่ยเรามีหลายแนวทางนะครับ

เงินที่ท่านอาจารย์ได้จ่ายแทน นักเรียนไปแล้วเนี่ย
คุณครูมีสิทธิ์ที่จะไปไล่เบี้ยเอากับนักเรียน
วันนี้ถ้านักเรียนไม่ไม่ยอมชำระให้คุณครูเนี่ยนะ

ทางกยทจะช่วยประสานงานหาทนายความให้
นะครับในการไปดำเนินการฟ้อง นักเรียนรายนั้นต่อไปนะครับ

อันที่สองเราจะเอารายชื่อทั้งสิบเจ็ดรายเนี่ย
เข้าไปรีบไปค้นข้อมูลว่าทำงานที่ไหน
วันนี้เราจะแจ้งหักเงินเดือนไปที่ยังหน่วยงานต้นสังกัดเลยนะครับ

พยายามติดตามนี่แล้วไปเร่งสืบหาทรัพย์ของ
ต้นประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ อันนี้ยังไม่รวมดอกเบี้ยครับ
อะไรต่างๆเสร็จแล้วก็เป็นจำนวนประมาณสัก
น่าจะอยู่ที่ประมาณสามแสนทั้งสิบเจ็ดรายรวมกันนะครับต่อรายก็จะไม่มากนัก
ถ้าถ้ามาจ่ายรวมกันทีเดียวถือว่ามากแต่ต่อรายเนี่ยมันก็อาจจะอยู่ที่หลักหมื่น
เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่า ทั้ง สิบเจ็ด รายเนี่ยเราสามารถติดตามได้นะครับ
ในส่วนที่บอกว่าในอนาคตผู้ค้ำเนี่ยจะไม่กล้าค้ำหรือเปล่าเนี่ยนะ
ต้องต้องเรียนว่าในอนาคตมันก็จะเป็นผลดี
ถ้าเกิดเรื่องนี้ขึ้นก็จะทำให้ผู้ค้ำแต่ละท่านตระหนักถึงความสามารถในการค้ำประกัน
ทีนี้ถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยที่ไม่มีขาดแคลนทุนทรัพย์ให้ลูกให้ลูกเรียนเนี่ย
ก็เป็นความจำเป็นอยู่จริงที่ท่านจะต้องค้ำประกันให้กับลูกนะครับ
ถ้าลูกไม่มีก็อาจจะต้องขอให้คุณปู่คุณย่าหรือ ต่างๆใครต่างๆมาช่วยกันค้ำประกัน

ปัจจุบันกยศมีอำนาจในการหักเงินเดือนของทุกทุกหน่วยงานนะครับ
ทีนี้ในระบบของราชการในระบบเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเราหักได้เลย
พัฒนาระบบให้เรียบร้อยก่อน
แต่เราจะเร่งดำเนินการสืบว่าตอนนี้ทำงานที่ไหน
เมื่อได้แล้วเราก็จะเร่งดำเนินการ เอ่อ หักเงินเดือนเลยนะครับ ทั้งสิบเจ็ดคนที่เป็นพนักงานบริษัท ถ้าเป็นคนที่จ่ายเงินเดือนผ่านระบบ
ภาษีของสรรพากรนะครับมีรายได้ผ่าน แต่ถ้าเขาทำ
เงินเดือนเนี่ยเราจะหักเขาไม่ได้ ถ้ามีนายจ้างเราเราสามารถประสานงานกับทางนายจ้าง
แต่ว่าหากได้ทันทีต้องขออนุญาตในช่วงปลายปีนี้
ถึงจะหักได้เพราะต่อให้รอให้ระบบเสร็จสมบูรณ์ก่อนนะครับ

คือวันนี้ ผลของการถูกบังคับคดีถูกพิพากษาเนี่ยนะครับ
ยังไงก็ยังผูกพันกับทางคุณครูอยู่
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจว่าเราจะแก้ปัญหานี้ได้จบ
เพราะว่าหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะทราบตัวบุคคลทั้งสิบเจ็ดคน

ผมเชื่อว่า สิบเจ็ด คนได้อ่านด้วย คงไม่ใจดำ
พอที่จะปล่อยให้คุณครูได้เดือดร้อนนะครับ
วันนี้ทางคุณครูยังไม่ต้องชำระอะไรให้กับเรานะครับ
เพราะอายุความบังคับคดีเนี่ยก็ยังยังมีอยู่นะครับ

น่าจะยังไม่มีหมายสารหรืออะไรมาที่บ้านให้ครูต้อง

ปีนี้เราตั้งเป้าว่าเราจะเริ่มหักออกราชการก่อน

แล้วก็ในช่วงกลางปีก็จะเริ่มหักข้าราชการสู่ท้องถิ่น

เราเราคาดว่าคนที่อยู่ในระบบการหักเงินเดือนเนี่ย

ครูวิพาบอกว่าพอฟังแล้วก็

ยังไงมันก็วนกลับมาที่ครูอยู่ดี

กยศเนี่ยจะช่วยยังไงรู้ว่ากฎหมายก็คือกฎหมาย
แต่แต่มันน่าจะมีทางออกอย่างอื่นที่สามารถช่วยพี่นะตรงนี้ได้ ได้บ้าง
แต่ถ้าพูดถึงฟังนะวันนี้ก็คือ อ่า ตอนเนี้ยก็คืออ่า
ชั่วคราวยับยั้งการบังคับบังคับคดียึดทรัพย์ชั่วคราว
แล้วไปตามเด็กถ้าเด็กไม่จ่ายพี่ก็โดนยึดทรัพย์อยู่ดี
พี่ไปถ่ายทรัพย์คืนมา ได้ แล้วเมื่อได้แล้วคดีใหม่มาอีก
ก็เอาทรัพย์ตัวเดิมพี่ไปยึดอีกพี่ก็ต้องวนอยู่แบบนี้
จนกว่าจะครบในระยะเวลาที่ที่สารกำหนดว่าต้องกี่ปีกี่ปี
ณตอนนี้ ถูกไหม ถ้าพูดถึงตอนนี้ความกังวลใจ
มันก็มีเท่าเดิมจากวันจากวันที่พี่มาวันแรก
จากเป็นหนี้ตรงนี้แล้วต้องไปกู้เงินเพื่อที่จะมาเอาทรัพย์ของตัวเองคืนอีก
ในยอดเงินที่ไม่ใช่ว่าเท่านี้นะยิ่งนับวันดอกเบี้ยก็ยิ่งทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ

จากจากทางกยศไปแล้วเนี่ยว่าถ้าเป็นไปได้อะ ขอยกหนี้ของของในส่วนที่เราเนี่ยให้ให้คนให้ให้จำเลยที่หนึ่งได้ไหมให้คนกู้ได้ไหม
แต่ทางท่านบอกว่าณตอนนี้มันเป็นไปไม่ได้
เพราะฉะนั้นข้อเรียกร้องที่สอง พี่เขาขอว่าเวลา เวลาพี่ไปจ่ายตังค์ในแต่ละคนเนี่ยในยอดแต่ละคนของเด็กเนี่ย
พี่ไปจ่ายมาแล้ว อ่า อย่างเช่นเด็กจ่ายจ่ายให้เด็กไปสองหมื่นสี่
แต่สุดท้ายแล้วเด็กที่เขาจะเหลือเงินไปปิดบัญชีแค่สามพันกับพี่จ่ายไปสองหมื่นสี่
ในสองหมื่นสี่นั้นจะมีทั้งเงินในส่วนที่พี่ค้ำเงินปรับเงินดอกเบี้ย เงินค่าค่าศาลค่าทนาย
คือพี่ไม่รู้ว่าต้องทำไมต้องมาเก็บที่พี่ทั้งหมดตรงนั้น เพราะมันยอดสูงเหมือนกับเราเนี่ย
จะไปปิดบัญชีให้เด็กคนนั้นเลยโดยที่เขาไม่เดือดร้อนอะไรเลย
หาเงินอีกแค่สามพันแค่แปดพันไปปิดบัญชีก็คือเขารอดละ
แต่คนแต่คนที่หนักที่สุดคือคนค้ำที่สองคนค้ำที่สามก็ไม่ไม่มีประโยชน์เลย
ที่คุณเซ็นค้ำไว้คนค้ำที่สามเนี่ยไม่เกิดประโยชน์เลย มาตกหนักที่คนค้ำที่สองอยู่คนเดียว
ถามว่าคนค้ำที่สองเนี่ยการมีทรัพย์สินมันผิดมันผิดด้วยใช่ไหม
ที่จะต้องเอาทรัพย์สินตรงนั้นมาให้ใครไม่รู้
แล้วเราต้องไปเอาเงินตรงอื่นเอาออกมากู้เขามาเพื่อที่จะเอาทรัพย์ของเราคืนมา
บางทีทรัพย์สินบางชิ้นส่วนเนี่ยมันมีค่ามหาศาลมากกว่าเงินที่ที่จะได้มา
ต่อให้คุณเอาของเราไปขายจำนองแล้วอะบอกว่าส่วนเงินเกินส่วนของ
แล้วจะคืนเงินคุณตรงนั้นเราไม่ได้มองว่า
เงินตรงนั้นมันสำคัญกับเราแต่ทรัพย์สินส่วนตรงนั้นมันสำคัญทางจิตใจกับเรามากกว่า
ก็ ครู ครูก็ฝากนักเรียนนะเพราะว่าอีกสิบเจ็ดคนเนี่ย
ครูก็ไม่รู้ว่า ครูเนี่ยจะ
คือคือรู้แล้วแหละว่าอีกสิบเจ็ดคนเนี่ย
อีกไม่รู้กี่ปีที่จะต้องมารับภาระตรงนี้
จริงแล้วพี่ก็พูดไป ไปหลายครั้งแล้วเนอะ

ให้เขามีมีจิตสำนึกก็คือถ้าเขาเป็นคนดีอะ
ทุกอย่างก็ดีหมดไม่จำเป็นว่าจะต้องเอาคำหลายหลายคำมา
มาพูดให้มันมันสวยหรูมากมายคำว่าเป็นคนดีเนี่ย
มันครอบคลุมหมดละ ครอบคลุมทั้งคนมีคุณธรรมซื่อสัตย์สุจริต
คือทุกอย่างอยู่อยู่ในคำว่าเป็นคนดี ได้ได้โดยปริยาย
ถ้าคนที่เขาคิดได้วิเคราะห์ได้มีจิตสำนึกที่ดีอะ
ก็คือณตรงนี้ เด็กคนนั้นคนคนนั้น
ไม่ว่าจะอายุมากน้อยแค่ไหน ถ้ามีจิตสำนึกที่ดีก็คือ
เราสามารถที่จะ เป็นคนดียืนอยู่ในสังคมได้อย่างสง่างาม
แล้วก็อย่างมีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นเอ่อ
คือคือคือมาวันนี้ก็เพียงแต่ว่า อยากจะ ทางหน่วยงานต่างเนี่ย
ได้จะมีแนวทางในการช่วยเหลืออย่างไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้น
พี่บอกแล้วว่าพี่ได้รับหมายสารมาตั้งแต่ปีห้าหนึ่งคิดดูว่าห้าหนึ่งกี่ปีมาแล้ว
ความความไม่สบายใจความทุกข์ใจอะไรเนี่ยก็คือมันเกิดมา
มันไม่ได้จบวันนี้ อีกสิบเจ็ดคนอีกกี่ปีที่จะต้องทุกข์ใจแบบนี้ไปเรื่อยๆ
เพราะไม่สามารถ ไม่สามารถที่จะมีใครเข้ามาแบบ
ทำให้มันภาระตรงเนี้ยมันมันแบ่งเบาไปได้นะคะ ก็คือก็คือไม่รู้
ไม่รู้ว่าจะยังไงเพราะฉะนั้นคุณต้องรอเวลาเท่านั้นอะ
ที่เด็กเขาจะมาจ่ายไหมเขาจะปกติไหมแต่ถ้าเขาไม่มาจ่ายปกติ
เพราะฉะนั้นคุณก็รอเลยรอ รอหมายสารรอการยึดทรัพย์ของคุณเอาไว้ให้ดีๆ
เพราะช่วงนี้คุณไปเตรียมเลยคุณจะไปเตรียมหาเงินตรงไหนก็ได้
เพื่อที่จะเก็บเอาไว้เพื่อที่จะเอาทรัพย์ของคุณคืนมา ขอบอกเลยนะคะ
ว่าถ้ามีการยึดทรัพย์เมื่อไหร่ก็จะไปกู้เงินที่อื่นเอาทรัพย์คืนมาเหมือนเดิม
เราจะไม่ให้เขาขายท่อตลาดโดยเด็ดขาด ขอบอกตรงนี้เลยนะคะ
เพราะว่าทรัพย์มันมีค่ามหาศาลมากกว่าเงินที่เราจะได้มา ถ้า คือมันถ้ามันถึงที่สุดแล้วนะคะ
คือถ้าฟังจากความในใจของคุณครูวิพาเนี่ยนะ
ไอ้ทรัพย์ที่จะถูกยึดไปเนี่ยเพื่อเอาไปขายท่อตลาดแล้วมาจ่ายหนี้
คอยศแทนลูกศิษย์เนี่ยมันพอนั่นแหละ

แต่ครูจะสามารถตามกลับไปซื้อที่ดินซื้อบ้านของครูที่ถูกยึดไปได้ไหม นะ
ฐานะณขณะนี้นะครับหกสิบกว่าคนที่ครูค้ำประกันให้ตั้งแต่ปีสี่หนึ่งสี่สองเนี่ย
ป่านนี้ก็สามสิบกว่ากันหมดแล้วนะ มีลูกมีเมียทำงานทำการกันหมดแล้วนะครับ ค่ะ อืม
คนชำระหนี้ปิดบัญชีเรียบร้อยนะ
คนกำลังอยู่ในช่วงชำระหนี้ตามปกติ
คนถูกยึดทรัพย์ไปแล้วโดยครูใช้หนี้แทน
คนถูกฟ้องแล้วซึ่งถือถ้าหาไม่เจอครูก็ต้องไปใช้แทนเขานั่นแหละ
และสิบเจ็ดคนกำลังอยู่ในช่วงของการกำลังดำเนินการจะฟ้อง
ค่ะ ดังนั้นเบื้องต้นอย่างที่กยศบอกตอนนี้ก็คือ
จะคืนทรัพย์ของคุณครูกลับคืนไปที่ถูกยึดไว้